ส่วนอันนี้นะคะเป็นชีวิตของคนถูกลอตเตอรี่
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งห้าใบ
แล้วก็ได้เงินไปสามสิบล้าน

เสียปานท่านนี้นะคะเป็นคนดวงดี
คุณยงยุทธ์แก้วสวนจิกอันนี้ถูก

เขาว่าคนดวงดีทุกคนก็ยินดีด้วย
ใช่ไหมคะมาอัปเดตชีวิตคุณปานกันหน่อย
ก็มีเหมือนกับบางคนก็บอกว่าไม่ค่อยสบายตอนนี้
วันนี้เนี่ยให้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกของเราบอก
ยังใช้ชีวิตสุขสบายปกตินะ

ไปช่วยพี่สาวเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวที่ร้าน

ตอนนี้ยังเหลือเงินสดเกือบสิบล้านนะคะ
ก็จะเก็บเอาไว้นะคะให้ลูกไว้เป็นทุนการศึกษา
เขาก็ไปทำเกษตรกรรมไปสร้างบ้านนะคะ
การทำเกษตรเนี่ยแต่ตอนนี้เขาไม่ได้ทำแล้ว

คาดว่าจะมีชีวิตอยู่ได้ประมาณหนึ่งปี

เพราะฉะนั้นก็เลยหยุดทำงานหนักทุกอย่าง

รับยาเดือนละสองครั้งเพื่อประคองอาการไว้ค่ะ หากผมไม่ไม่ถูกหวยนะครับอาการป่วยของผมมันคงไม่ยืดมามาขนาดนี้
ผมคงตายไปแล้วครับ ถูกดีที่ที่สุดครับ ไม่เกี่ยวกับทุกขลาภเลยสำหรับผมนะเพราะว่าผมเป็นมาก่อนแล้ว ป่วยมาก่อนหน้านั้นแล้ว
โรคประจำตัวอะไรบ้างครับ อืมมันเป็นยังไงครับคุณหมอว่าไง โรคหัวใจครับผม คุณหมอก็ว่าอาการนี้มัน ค่อนข้างหนักอยู่เพราะมันเป็นมานาน ก็อาจจะ บางครั้งอาจจะช็อก

ต้องหยุดทำงานหนักทุกอย่างครับ

ก็มีการประกาศขายบ้านนะคะ

ที่ดินด้วยนะคะสิบไร่
ล้านนะคะแต่เขาบอกว่าที่ขาย

ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตพอเพียงอยู่

จากการถูกลอตเตอรี่แต่ว่าสุขภาพ
ตอนนี้คือสิ่งที่เสียปานน่าจะ